ข่าวแรกเลยนะคะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นที่ฮือฮาเหมือนกัน
หลังจากที่มีภาพเอ็มวีสุดต้องบอกว่าหลายคนบอกแหม่สยิวกิ้วไปนิดนึง
ของสาวกระแตอาสยามนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะต้นเหตุของ เอ็ม วี เจ้าปัญหานะแต่ว่าเมื่อวานนี้มีการออกมาแถลงข่าวแล้วนะคะ
พร้อมกับผู้บริหารค่ายเพลงค่ะคุณเนรสุภาชัยออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวนั่นเองนะคะ
เธอบอกว่ามีการชาวเน็ตจับสังเกตถึงอวัยวะบางส่วนของเธอค่ะ
แล้วก็มีแคปแล้วก็โพสต์ภาพแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว
ส่วนหนึ่งลงความเห็นว่าเป็นแผนโปรโมทเพลงของต้นสังกัดค่ะ
ล่าสุดนะคะก็กระแตแล้วก็ผู้บริหารของค่ายค่ะคุณเนนสุประชัยนะคะออกมาตั้งโต๊ะชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าว
โดยคุณเนรสุภาชัยบอกว่าจุดประสงค์ของการทำเพลงครั้งนี้เนี่ยอยากให้คนได้เห็นถึงความสามารถและก็พัฒนาการของกระแต
มากกว่าที่จะไปโฟกัสในเรื่องอื่นดูนี่เขาตั้งใจต้องตั้งใจเต้นก็ดูกันไปเขาบอกว่า
เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่สาวกระแตเข้าไปฝึกฝนมานั่นเองนะคะ
ซึ่งความผิดพลาดที่ออกมาเนี่ยก็จะขอแก้ไขด้วยการตัดทิ้งหรือว่าเบลอช็อตนั้นไปเลย
แต่ถ้าจะให้ถ่ายทำใหม่เนี่ยโอ้ยมันคงไม่ได้นะเพราะว่าลงทุนไปเยอะเหมือนกัน
แล้วก็ย้ำเลยนะคะบอกว่าไม่มีวัตถุประสงค์จะนำเรื่องอนาจารย์มาเป็นตัวเรียกกระแสความนิยมอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนกระแตเองก็ยืนยันบอกว่าตอนที่เขาแต่งตัวใน เอ็ม วี เนี่ยมีการเซฟใส่กางเกงซัพพอร์ตหลายชั้น
ไม่ใช่ว่าเออไม่ใส่อะไรบางคนบอกเต้นแหวกขนาดนั้นนี่เธอไม่ใส่อะไรมาเลยเหรอไม่จริง
เธอบอกว่าก็เสียใจนะแล้วก็น้อยใจด้วยที่สังคมมองว่าเธอเป็นแบบนั้นค่ะก็ลองไปฟังเธอหน่อยแล้วกันค่ะ
เพลงเพลงนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมมีวัตถุประสงค์อย่างจริงจังนะฮะที่จะ ให้น้องกระแตเนี่ยนะฮะมีพัฒนาการเต้นที่ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
การเต้นการเคลื่อนไหวต่างๆ การแต่งตัวต่างๆนะครับมันก็เป็นไปตามคอนเซ็ปต์ของเพลงนะครับคือเป็นลาตินนะฮะ
การเต้นเนี่ยฮะการเคลื่อนไหวต่างๆ มันก็ต้องมีการ move นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบางเสี้ยวจังหวะนะฮะวินาทีหรือบางเฟรมนะครับ
ที่มันอาจจะดูเป็นภาพที่ไม่น่าดูนักนะถ้าเราไป capture มาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตั้งใจนะฮะแต่ว่าเราก็รีบเข้าไปแก้ไขนะครับ
ก็ยืนยันนะคะว่าใส่นะคะใส่ support แล้วก็ไม่ได้ใส่แค่ชั้นเดียวด้วย
มีลูกไม้ก่อนชั้นแรกใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีเป็น support ข้างในด้วยนะคะ อีกชั้นหนึ่ง
แต่ว่าก่อนที่จะเป็น support ตัวนี้กระแตก็จะมีข้างในอีกอีกสองชั้น
ถ้าหนูไม่ใส่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนโหเต้นโหดมาก
แบบว่าท่าแต่ละท่ายกฉีกร้อยแปดสิบคือเราน้อยใจมากแล้วหนูเสียใจแบบเสียใจอย่างแรง
คือไม่ได้คิดว่าจะต้องมาโปรโมทโดยใช้กระแสแบบนี้เลยสักนิดเลยค่ะ
ก็เมาส์เข้าไปเรื่อยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละเขาเอามาให้ดูแล้วว่าใส่กันกี่ชั้น
ไม่ได้มาทำโปรโมทเพลงเขานะแต่ว่าคุณผู้ชมปล่อยไปวันแรกนะ
มีนาคมตอนสองทุ่มปล่อยเอ็มวีไป๑วันยอดวิวอยู่ที่ประมาณแปดแสน
แต่พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นยอดวิวตอนนี้แปดล้านกว่าก็คิดกันเอาเองแล้วกัน
นะแต่ว่าก็นั่นแหละให้ดูผลงานเขาดีกว่า
ลีลาท่าเต้นเขาก็พัฒนาสกิลมามันไม่ได้ดูโป๊ไม่ได้ดูเปลือยอะไรก็
หุ่นดีมากกอไก่ล้านตัวคือดูเอาว่า
ความแข็งแรงของลีลาการเต้นของเธอดีกว่าและเพลงก็เพราะด้วย
เธอเต้นเก่งหุ่นดีเธอก็ จริงคุณผู้ชมผู้หญิงเนี่ยนะ

จริงเอาจริงเคยสารภาพเคยลืมใส่ออกจากบ้านนะ

เชอรี่เนี่ยไม่นับเชอรี่ขออนุญาตไม่นับ
หมายถึงผู้หญิงปกติทั่วไป
ไม่ปกติมันไม่มีใครไม่ใส่อะไรข้างในหรอกคุณ
เวลาออกมาข้างนอกเขาก็ต้องใส่ชั้นในโดย
ฉพาะเนี่ยน้องเขาบอกเขาเต้นกางแขนกางขาขนาดนี้เขาก็ต้อง ฉีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาสามร้อยหกสิบองศาขนาดนี้ โอ้ยใส่ จริง

งั้นทีหลังหนูอย่าเต้นนะ เออหนูไม่เต้น